ส่งผลกระทบกับหลายครอบครัวแล้วก็หลายธุรกิจนะครับ
เช่นเดียวกันกับร้านเหล้าหรือว่าร้านบาเบียที่เกาะสมุย
ผู้หญิงเป็นคนไทยส่วนผู้ชายเป็นชาวต่างชาติ
ก็ปิดกันไปไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าไม่มีเงินจ่ายลูกน้อง

สุดท้ายฝ่ายผู้ชายหนีออกจากบ้านไป
ล่าสุดมีการวีดีโอคอลมาบอกว่า

แล้วก็ตัดสายไปแล้วหายไปห้าหกวันแล้วคุณผู้ชม

ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวรจนาสำเพชรอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของบาเบียชื่อว่าคาซิบา

บนเกาะสมุยที่สุมราช
เขาก็เอามาให้นักข่าวได้ดู
ช่วยกันประกาศตามหาสามีของเธอ

อายุสี่สิบหกปีเป็นสัญชาติอเมริกาครับ

ทะเลาะกันกับเรื่องของการทำธุรกิจบาเบียนะ

มันไม่มีรายได้เลยแต่รายจ่ายมันเยอะตลอด

ก็ยังไม่สามารถเปิดได้อยู่ดีทีนี้ สภาพคล่องต่างใช่ครับ

มันมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องคุณมันก็ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันถึงขั้นกับลงมือลงไม้ทำร้ายร่างกายกันนะ

ต่อมารุ่งขึ้นวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน

หนีออกจากบ้านไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

ออกไปปุ๊บวีดีโอคอลกลับมา
หาคุณรจนาพูดกับเมีย

เหมือนแบบเหมือนขู่จะฆ่าตัวตายอย่างนี้
นะครับ ว่าไงพี่
เขาบอกว่าเธอฆ่าฉันนะ
โทรติดต่อได้ค่ะแต่ไม่ยอมรับแล้ว

ลูกแล้วนะ เราจะทำ

จะไม่ทำแบบนี้ละกลับมาบ้านนะอย่างนี้ค่ะแกก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมอะไรเลย
หลังจากที่ว่านางขัวจะฆ่าตัวตาย
กังวลค่ะพี่นอนได้วันละสองชั่วโมงเพราะว่าพี่อยากดูกล้อง
พี่นอนดูกล้องตลอดเพราะว่าเหมือน
คิดว่านางอาจจะกลับมาแอบดูเราอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่มีเลย อืม
หายไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดวันนี้สิบหกแล้วยังหาไม่เจอ
เธอก็ไปแจ้งความที่สพบผุดแล้วให้ตำรวจช่วยหา
ตามหาสามีเธอหน่อยใครพบเห็นคุณแอนโทนี่

แจ้งไปได้ที่สพบผุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าเขาติดตามรับฟังข่าวอยู่ก็